เรื่องของมาตรการผ่อนคลายระยะที่สองเนี่ย
วันนี้ก็จะเริ่มนะฮะจะมีการพิจารณา
และพรุ่งนี้จะมีการยกร่างมาตรการและข้อกำหนดต่าง
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ

ถึงแม้ว่าจะเป็นศูนย์ก็ต้องยืมคำของคุณหมอทวีสินครับ
อย่าลิงโลดกาดต้องไม่ตก
เพราะว่าไว้วางใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
มันจะต่อให้เอาเป็นว่าเป็นศูนย์
ต่อให้ประเทศเราเป็นศูนย์
แต่ถ้ายังทั่วโลกไม่เป็นศูนย์กับเราด้วย
โอกาสที่จะกลับมาแพร่ก็มีอีก
ฉะนั้นถ้าจะให้เป็นศูนย์แบบสบายใจ

และถ้าจะให้สบายใจกว่าก็คือว่า
มีการคิดค้นพบวัคซีนป้องกันได้
นั่นแหละ ถึงจะวางใจ
แต่เอาล่ะวันนี้ก็ทำให้คนดูโทรทัศน์หลายคนบอกโอ้เป็นศูนย์แล้ว
เป็นศูนย์แล้วยังวางใจไม่ได้ยังเข้มต่อ
แต่ว่าแน่นอนล่ะครับ การเข้มต่อนั้น ต้องคิดอีกมุมหนึ่ง
ว่า จากความเข้มเนี่ยทำให้ร้านค้าปิดกิจการปิด
นายจ้างไม่มีเงิน ไม่จ้างลูกจ้างลูกจ้างไม่มีเงิน
เงินที่มีไว้นี่ผ่านมา ร่วมสองเดือนแล้วก็ค่อยล่อยหลอลงไป
เงินที่รับมา ห้าพัน บาท ก็พอจะประทังชีวิตไปได้ส่วนหนึ่ง

ต้องมีงานให้ทำต้องมีรายได้ต้องมีเงินเดือน
ต้องมีลูกต้องมีรายได้รายวัน
ฉะนั้นมาตรการการผ่อนปลนยังไงก็ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบ
เพราะว่า ระหว่างการผ่อนปลนแล้วเกิดระบาดใหม่
กับคนไม่มีจะกิน เพราะไม่มีงานให้ทำ
อันนี้ต้องถวงดุลกันให้ดีครับ
หนักไปทางใดทางหนึ่งทางหนึ่งก็เดือดร้อน
ผ่อนปลนมากเกินไปหมอเขาก็เดือดร้อน
ต้องเจอเรื่องใหม่อีกต้องเจอการระบาดใหม่อีก
เข้มเกินไปหมอทำงานสบายขึ้น
แต่ คนที่ไม่มีจะกินเดือดร้อน
ฉะนั้น ต้องใช้ว่านายกรัฐมนตรีบอกว่าเปิดได้ก็ปิดได้
เปิดแล้วใครไม่ทำตามที่กำหนด กฎเกณฑ์ไว้
ก็ปิดใหม่ได้ อันนี้ก็ก็ต้องใช้มาตรการนั้น
จุดเสี่ยงที่คนจะไปกันมากเนี่ยห้างสรรพสินค้า
ตลาดนัด รถไฟฟ้ารถขนส่ง
อยากจะให้ดูภาพของเรื่องการเตรียมตัวการเตรียมความพร้อม
ของผู้ประกอบการที่เป็นห้างสรรพสินค้า
เนี่ยท่านดูนะครับ เขาเริ่มเริ่มทำให้เห็นว่า
นี่เขาเป็นภาพตัวอย่างทำให้เห็นว่าพอเข้าไปถึงแล้วนี่
ตรวจอุณหภูมิตรงเท้าเมื่อกี้มียาฆ่าเชื้อ
อ้าวล้างเจล แล้วก็เสร็จแล้วเดินเข้าไปเนี่ย
อ้าว ต้องต้องล้างมืออีกอ้าวบัตรเนี่ยบัตรเนี่ยเอาไปให้ดู
เพื่อจะทำความสะอาดแล้วก็คืนกลับมา
นี่ท่านดู ร้าน ร้านขายเสื้อผ้า
นี่เข้าไปเขาทำจุดไว้อย่างนี้ต้องไปดูก่อนว่าข้างใน
มีคนกี่คนเอามาเลือกได้ยืนห่างหน่อย อ่าทีนี้พอไปดู
ในห้องลอง ห้องลองเนี่ยเขาก็มีมาตรการว่า
การจะเอาเสื้อผ้าไปลองเนี่ยคนจะเข้าไปลองเสื้อเนี่ย
จะต้องทำยังไงท่านดูเอาเสื้อผ้าใส่เข้าไปในกล่องนี้
แล้วก็ไปลองลองท้องรองเท้าอะไรอย่างนี้
ทุกขั้นตอนทำความสะอาดหมด แล้วพอไปถึงเนี่ย
ท่านดูซุปเปอร์มาร์เก็ต ศูนย์อาหารนี่นั่งกัน
อย่างนี้ให้นั่งได้แต่เว้นระยะห่างอย่างนี้
การขึ้นบันไดเลื่อนก็ต้องไปทิ้งระยะห่างเห็นไหมเขาปล่อยไปทีละคน
ทีละคนทีละคนซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นยังไง
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีภาพเป็นอย่างนี้เอาเข้าไปก็วัดไข้วัดไข้แล้ว
เดินผ่านไปท่านดูคนที่เขากำหนดว่าไปอยู่จุดไหนยังไง
มาที่รถเข็นมาเอารถเข็นไปอ้าวแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ฉะนั้น ทุกจุดเนี่ยเขาจะมีการเฝ้าระวังหมดหมด
ถามว่าที่เห็นในภาพเนี่ยของจริงจะทำได้ไหม มันขึ้นอยู่กับคนสองส่วน
หนึ่งผู้ประกอบการเขาจะมีคนคอยคุมว่า เขาต้องรักษาระยะอย่างนี้ไว้
สองคนใช้บริการ คนใช้บริการจะต้องไม่รำคาญไม่หงุดหงิด
ไม่บอกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมาคุมเข้มกันถึงขนาดนี้
เอ๊ะทำไมไม่ไม่ปล่อยให้ทำโน่นทำนี่ตามใจชอบเหมือนเก่าไม่ได้
คุณหงุดหงิดกับห้างนี้ คุณไปห้างอื่น ห้างอื่นก็ต้องมีมาตรการเดียวกันนี้
ถ้าห้างไม่ทำมาตรการนี้เดี๋ยวเขาก็ปิดอีก
ฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยการไปศูนย์การค้า ก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ย
อันนี้เนี่ยบรรดาผู้ประกอบการศูนย์การค้าเขาทำตัวอย่างส่งให้สบคดู
สบคก็จะได้เอาภาพนี้ไปพิจารณาว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้จริงอ้าวเปิดให้
เปิดแล้วเนี่ย ถ้าไม่เป็นไปตามนี้คุณคุมกันไม่ได้
คนไม่เชื่อฟังและไปแออัดกันเหมือนเดิมไม่เป็นเหมือนกับ ตัวอย่างที่ทำให้ดู
พูดง่ายๆไม่ตรงปก เขาก็สั่งปิดต่อเอาไหมล่ะ
ถ้าเขาสั่งปิดต่อก็เดือดร้อนกันต่อ
ฉะนั้นผู้ประกอบการจากนี้ไปก็จะต้องคอยระมัดระวังกันอย่างเต็มที่
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชน
ยังมีคนถ่ายรูปมาให้ดูยังน่าเป็นห่วงเยอะเพราะว่าจัดระเบียบยากครับ
รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนเนี่ยจัดระเบียบยาก
คือตอน ตอนจะเข้าไปเนี่ยเขาคุมได้ให้ระยะห่างเท่าไหร่
แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันคุมกันไม่อยู่ครับ
ถึงแม้จะทำที่นั่งไว้ตัวเว้นตัวทำที่ยืนให้ห่างเอากันไม่อยู่
รถไฟฟ้า ก็จะต้องให้ความร่วมมือ
ประชาชนก็จะต้องให้ความร่วมมือเพราะนั่นเป็นจุดเสี่ยง
เอาทำยังไงไม่ให้คนไปแออัดบนรถไฟฟ้า
มาตรการเหลื่อมเวลาการทำงาน ถ้ายังทำงานเข้าเวลาเหมือนกัน
ทุกคนก็ไปแออัดกันตอนเช้าทุกคนก็เลิกงานพร้อมกันตอนเย็น
นี่รัฐวิสาหกิจเขาก็บังคับว่าจากนี้ไปตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงเนี่ย
จะเหลื่อมเวลาการการเข้างานชุดแรกเข้างานเจ็ดโมงชุดที่สองเข้างานเจ็ดโมงครึ่ง
ชุดที่สามเข้างานแปดโมงชุดที่สี่เข้างานแปดโมงครึ่งชุดที่ห้าเข้ามาเข้างานเก้าโมง
ไล่ไปทั้งหมดเนี่ย แบ่งออกเป็นเจ็ดชุดเข้างานไม่พร้อมกัน
เพื่อคาดหวังว่าการเดินทางเนี่ยจะไม่ไปพร้อมกัน
เวลาเดินกลับจากออฟฟิศกลับไปบ้าน ก็ไม่พร้อมกัน
นี่เป็นความพยายามนะครับเป็นความพยายามต้องร่วมมือครับ
ได้ผลดีเขาไปสำรวจแล้วเออได้ผลดี
ประสิทธิภาพของงานใช้ได้ คนได้ทำงานอยู่กับบ้าน
เป็นวิถีชีวิตใหม่ โควิดจะยังอยู่โควิดจะผ่านไปแล้ว
อีกนานครับ ทุกคนจะต้องปรับตัว
เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เรา
จะต้องปรับตัวร่วมกันมาถึงเรื่องของ ขอเอาเรื่องของตู้ปันสุขอีกหน่อยเถอะครับ
ตอนนี้เกือบครบทุกจังหวัดแล้ว ตู้ก็มีมากขึ้น
สิ่งที่กำลังจะเอามาบอกก็คือว่า คนที่คิดจะบริจาค
คนที่คิดจะเอาของไปวางในตู้เนี่ยอย่าเอาพฤติกรรมส่วนน้อยนิด
ของคนที่เกเล มารวบไป เอาไปขายหรือเอาไปอะไรก็ตามแต่
จุดดีมีเยอะครับอย่าเอาจุดเล็กเหล่านี้
พอเห็นแล้วบอกเฮ้ยอย่างนี้ฉันไม่เอาละ
เอาไปขายหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไมต้องกวาดไปขนาดนี้
มีคนแนะนำว่า ถ้าจะป้องกันการเอาไปขายเนี่ย
ให้เอาปากกาเมจิกเขียนไว้ที่หน้ากล่อง
สมมุติเป็นหน้ากล่องมาม่าเขียนไว้หน้ากล่องว่าบริจาค
แล้วพอมีตำหนิตรงนั้นลบไม่ได้ ร้านค้าก็ไม่รับซื้อ
แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเป็นส่วนน้อยนิดครับภาพส่วนใหญ่ยังดีอยู่
ที่เขาแชร์กันมากเราเห็นแล้วเราก็น้ำตารื้นก็คือว่า
มีคุณป้าคนหนึ่ง ไปหยิบเอาอาหารออกจากตู้
สุดท้ายขึ้นมา พอเดินออกมาจากตู้ยกมือไหว้ท่วมหัวเลยครับ
นี่ต้องเอาภาพแบบนี้ครับต้องเอาภาพแบบนี้แหละ
มาถ่วงดุลกับภาพที่ กับภาพที่ไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ต้อง
ฉะนั้นก็ ก็ไม่อยากจะ ให้เอาเรื่องเหล่านี้มามา มาทำลายจิตใจ

มีคนแนะนำมา ว่าจุดหนึ่งที่น่าจะไปตั้งได้ คุณ คุณชวีวันธรรมชาติ
ท่านเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุข
ไปอยู่นครพนม กำลังทำ ตู้เพื่อไปวางไว้ที่หน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลนครพนมหน้าโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย
แต่ละแห่งจะมีคนไปเฝ้าไข้ไปเยี่ยมอะไรเยอะแล้วอาหารการกินก็ลำบาก
ฉะนั้น จุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่มีคนชี้เป้าบอกว่า
น่าจะช่วยกันไปไปทำ และสุดท้าย ผมเขียนกลอน
เรื่องเกี่ยวกับตู้ปันสุขไว้วันก่อน แล้วปรากฏว่า ทำงานมาจากที่บ้าน
แล้วก็เน็ตมันก็ ไปขาดขาดสะดุดสะดุด ตรงที่อ่านกรอน
ก็มีคนบอกว่าช่วยเอากรอนนั้นมาอ่านให้อีกทีนึง
เกี่ยวกับเรื่องตู้ปันสุขอะวันนี้ก็ก็จะปิดท้ายด้วยกลอนบทนี้อีกทีหนึ่ง
เราเรียกกันตู้ปันสุข ใครหิวใครทุกข์แวะมาหา
คนที่มีเหลือเฟือเอื้อเฟื้อมาคนที่ขาดรอเมตตาด้วยขอบคุณ
นี่แหละสัญลักษณ์การแบ่งปันคือวิถีผูกพันอันอบอุ่น
เป็นสายใยถักทอก่อการุณเป็นพลังค้ำจุนให้อุ่นใจ
นี่คือเหตุว่าประเทศเราน่าอยู่ ยามวิกฤตเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
เพียงภาพนี้ที่ขยายกระจายไป อธิบายว่าประเทศไทยให้โลกลือ
นี่คือเรื่องของตู้ปันสุขครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ